คุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศการยื่นสมัครสอสอ
คือการยื่นสมัครสอสอมีทั้งแบบแบ่งเขต
แบ่งเขตถ้าเป็นที่กรุงเทพก็อาคารกีฬาเวท๒

ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็แล้วแต่ที่ที่กรกตจังหวัดจัดไว้ให้
แต่ถ้าการยื่นสมัครสอสอแบบบัญชีบรายชื่อ
แล้วก็แคนดิเดตของชื่อนายกรัฐมนตรีของแต่ละพัก
ไปยื่นที่สำนักงานกรกตที่เดียว
วันนี้ก็มีบางพักทยอยเดินทางไปยื่นสมัครกัน
แต่ละพักก็มีความมั่นใจว่าจะได้ที่นั่งสอสอเป็นที่น่าพอใจนะครับ
หลายภาคการเมืองเดินทางมายื่นบัญชีบรายชื่อสอสอ
แบบบัญชีรายชื่อและบัญชีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์
ทั้งพักพลังท้องถิ่นไทยนำโดยนายชัชวานคงอุดมหัวหน้าพัก
ก็ส่งบัญชีสอสอบัญชีรายชื่อ เจ็ดสิบแปด คน
พร้อมกับบัญชีนายยกสองรายชื่อ
ก็คือตัวเขาเองคือหัวหน้าพักนะครับนายชัชวาน

ซึ่งก็มั่นใจว่าจะได้สสบัญชีรายชื่อไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนจาก เจ็ดสิบแปด คนที่ทางพรรคส่งนะครับ
ไปดูพักคนรุ่นใหม่อย่างพักอนาคตใหม่กันบ้างนะครับ
ก็ส่งบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน พร้อมบัญชีนายยกรัฐมนตรีของพรรค
เพียงชื่อเดียวก็คือชื่อใครคงเดาออกแหละ
ก็คือนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักนี่แหละครับ
โดยนายธนทรมั่นใจว่าจะได้สอสอทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ
โดยเฉพาะแบบแบ่งเขตนั้นจะเป็นเบอร์หนึ่งใน สามสิบ เขตทั่วประเทศนะครับ
แล้วก็พักภูมิใจไทยครับส่งสอสอบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
พร้อมส่งชื่อของนายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักเป็นแคนดิเดตชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคเพียงคนเดียวเท่านั้น
นายอนุทินก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีรายชื่อของนายทุนแม้แต่คนเดียว
พร้อมมั่นใจว่าพักจะได้สอสอเป็นที่น่าพอใจ
แต่ยอมรับต้องการชัยชนะสสเขตมากกว่าสอสอบัญชีรายชื่อ
เพราะในบัญชีรายชื่อเป็นกลุ่มคนทำงานที่มีประสบการณ์ที่จะช่วยเหลือพักในด้านต่าง
ส่วนการถูกเสนอตัวชิงแคนดิเดตนายก ตัวคุณอนุทินก็มั่นใจนะครับว่าจะสู้กับพรรคอื่นได้จากผลงานและประสบการณ์ที่ผ่านมาครับ
อกจากนี้ยังมีพักชาติพัฒนานะครับก็ส่งสอสอบัญชีรายชื่อ ห้าสิบหก คน
โดยนายเทวัลลิปตะพันลบหัวหน้าพักระบุว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสามคน
ก็จะเป็นนายสุวัสดิ์ลิปตะพันรบพันลบนะครับที่ปรึกษาของพรรคเนี่ยนะครับ
แล้วก็นายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูล รวมถึงชื่อของเขาเองก็คือนายเทวัญลิปตพันลบนะครับ
ยังไม่ยื่นวันนี้เพราะจะเข้าไปเชิญนายสุวัสดิ์ก่อนแล้วก็จะมายื่นในวันพรุ่งนี้อีกครั้งนะครับ
คือพักชาติพัฒนาเขายังไม่ได้ตัดสินใจในตอนแรกนะว่าจะส่งคนเดียวหรือจะส่งสาม
สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจส่งสามแต่ก็ต้องไปเชิญนายสุวัสด์ก่อนนะครับว่าจะสามารถเอาชื่อมาลงเป็นแคนดิเดตนายกได้หรือเปล่านะครับ